ขายของชำเมื่อ หญิงคนนี้ครับ

จะไปซื้อของที่ร้านขายของชำ

ถ้าอยากรู้คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูแล้ว เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เนี่ย

เอาปิดไว้ปิดไว้เพราะอะไร

ตอนเปิดเจ้าที่บอกปิดไว้ปิดไว้เพราะเลือดมันพุ่งเลยคุณ
เราเองยังหวาดเสียวเลยและไอ้ตรงเสื้อคุณผู้ชมลองดูเสื้อ

เลือดอาบเลือดสาด ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้

แล้วมาจากสิ่งที่เขาบอกพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่เข้าหูกัน
ทั้งที่จริงแล้วสาวเจ้าคนนี้
เป็นลูกค้าประจำของร้านนี้ซะด้วยนะ

ตำรวจบอกพอมีคนแจ้งเหตุมาว่านี่

เจ้าหน้าที่ตำรวจสภเมืองตากไปเลยค่ะ
ไปดูที่เกิดเหตุอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะ

อยู่ใกล้กับปากทางเข้าวัดเขาถ้ำ
ที่ริมถนนประหลโยธินที่ตำบลไม้งาม

ไปถึงเนี่ยหญิงสาวคนนี้อายุสี่สิบสามปี

แล้วพอคือเจ้าหน้าที่เข้าไปสอบถาม

คนก่อเหตุที่ตีเธอหัวแตกอะ
ก็เจ้าของร้านที่เธอมาซื้อของ

บอกจริงสนิทสนมกันดีนะ

สาเหตุบอกว่าอาจจะเป็นไปได้

แล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง
เจ้าของร้านก็เมาลูกค้าก็เมาเหรอ?

จากที่มันเถียงกันเล็กน้อย

แล้วเสียงก็ดังโวยวายอยู่แถวนั้น

สุดท้ายปู่คนที่เธอเรียกนี่เป็นเจ้าของร้าน
เอาขวดเบียร์ตีที่หน้าผากเธออย่างแรง
ทั้งขวดแล้วก็หัวเนี่ยแตกพร้อมกันเลยค่ะ
เลือดก็ไหลหยดเป็นทางอย่างที่เห็น
กู้ชีพกู้ภัยรีบรับตัวเธอไปส่งโรงพยาบาล

ทีนี้คนที่เธอเรียกว่าปู่เจ้าของร้าน

ตัวเขาเองกับผู้บาดเจ็บเนี่ยเอาจริงสนิทกันดี

มาหาสู่กันนะเพราะว่าเป็นลูกค้าประจำ

ฝ่ายหญิงเอาจริงทำร้ายผมก่อนนะ
แล้วผมอายุมากผมก็ต้องป้องกันดิ
ก็เลยเอาขวดเบียร์นี่แหละตีสวนไป

ทีนี้กู้ภัยก็เลยนำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ทำการรักษานะคะทั้งคนเจ็บและชายสูงอายุ
ก็แน่นอนว่าเดี๋ยวจะตกลงกันว่า
เขาบอกว่ามีการขี่รถไปรับพากลับบ้าน

ผู้แก่เหตุบอกส่วนเรื่องคดีความ
เขายอมความกันด้วยดีด้วยความที่อาจจะสนิทกัน

อยู่กันสองคนแค่นั้นนะครับ